ไปดูเจ๊โอเจ้าของร้านข้าวต้มแต่ไม่ใช่เจ๊โอข้าวต้มเป็ดตรงสาม ย่านนะ ค่ะ
คนละร้านกันอันนี้ที่จังหวัดตากคุณผู้ชมฮะ
โอเนี่ยก็ปิดร้านปุ๊บก็คิดเงินเตรียมจะจ่ายเงินให้ลูกน้องอยู่

จังหวะนั้นมีคนมาเอาปืนจ่อหัวเจ๊โออะ
อีกคนนึงมายืนคุมสถานการณ์ถือมีดดาบแกว่งแบบนี้
แล้วเอาเงินไปเลยเกือบสองพัน
เอาปืนมาจ่อหัวโอ้โหเจ๊โอทำอะไรไม่ได้ครับ

นี่กำลังคิดเงินกำลังกดตึ๊กอยู่

คุณผู้ชมเป็นเงินเหรียญทั้งนั้นชิงเอาไปเลยครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีสามนะโอ้โหปิดร้านแล้วอะ
เช้ามืดวันเสาร์ห้าสิงหาคม
เป็นร้านข้าวต้มของเจ๊โอหรือว่านางสาวประนีตโม้พวงครับ
เจ๊โอก็เล่าให้ฟังหลังเกิดเหตุเนี่ยนะตำรวจประมาณสามสิบนายอะ
มาดูในร้านโอ้โหตำรวจมากันเพียบ
แล้วก็มีอดีตพนักงานร้าน คนหนึ่งชื่อว่าโพอายุ ยี่สิบสอง ปีมากับเพื่อนเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี

ตอนมาเนี่ยฝ่าดงตำรวจสามสิบนายมาเลยคุณผู้ชมฮะ
เข้ามาถามถ่ายเจ๊โอเจ๊โอเป็นยังไงบ้างมันเอาอะไรไปอะเจ๊โอเหมือนจะเป็นห่วงนะ
แล้วในโพคนนี้เนี่ยอดีตพนักงานร้านเนี่ยก็บอกว่าอ๋อผมจะมาซื้อบุหรี่เห็นมีตำรวจอยู่กันเยอะ
ผมก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยฝ่าวงล้อมตำรวจเข้ามาถามไถ่เจ๊โอหน่อย
คุณผู้ชมเชื่อไหมจังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนพนักงานของร้านข้าวต้มเจโอจำรูปร่างได้
จำเสียงไอ้โพได้ เพราะโพเนี่ยเคยทำงานที่นี่แต่ขาดงานไปหลายวัน
ก็เลยพี่ตำรวจพี่ตำรวจไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ คนร้ายโพนี่แหละคนร้ายที่มาก่อเหตุเอาปืนจี้หัวเจโอ เจโอเป็นพี่สาว ว่า
ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้ได้เลยครับสรุปว่า ในโพพาเพื่อนมา มาจี้ชิงเงินจากเจ๊โอ
แล้วทำเนียนฝ่าวงล้อมตำรวจเข้ามาถามไทยคุณผู้ชมลองคิดดูดิ
พอในโพโดนคุมตัวไว้ได้ก็เลยสารภาพว่าอ๋อที่ผมลงมือไปเนี่ยนะ
ที่ซื้อมากับมีดดาบยาวมาก่อเหตุ แล้วโพนี่ ทุบไปแล้วครับโพ แล้วโพเนี่ยก็มาเลือกก่อเหตุ
ตอนตี สาม เป็นเวลาที่ ร้านปิดแล้ว รู้ว่าเจ๊โอจะอยู่ คนเดียว ค่า หอครับต้อง ไปจ่ายค่าหอครับ อะไรนะ

ผมรู้สึกผิดจังเลยอะที่ทำแบบนี้กับเจ๊โอเจ้าของร้านอะ ห้าพันครับ
เจ๊ครับ ผมขอโทษนะครับเจ๊ ผมจะเอาตังค์ไปจ่ายค่าหอครับ
ก็เลยคิดแบบนั้นไปครับผมไม่อยากทำครับ
แต่ว่า ป้าเขาก็ขอขอตังค์นะครับ
ผมก็เลยเอาไป ผมก็เลยเอาผมก็เลยทำแบบแบบนั้นนะครับ
นะฮะโพกับเพื่อน ก็เป็นเด็กเมื่อสองวันก่อนนะ
เด็กเมื่อวันซืนนะฮะตำรวจก็เลยคุมตัวโพกับเพื่อนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีครับโอ้โหอดีตพนักงานร้านมาทำกับเจ๊โอได้นะ